กับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โตเล็กเอ็กซ์ต้านะครับ
วันนี้อยู่กับผมวรปัตรอรุณพักดีนะครับ
ในช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสาม

แล้วก็รอคอยกับการ

กับความเข้มข้นในซีซั่นนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีรายการพิเศษนี้

เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับเรื่องราว
นักฟุตซอลที่เกิดขึ้นมากมายในช่วงพักเล็ก
รวมถึงอดีตที่ผ่านมาของวงการฟุตซอลเรา

สุดยอดกีฬาที่ผลงานไปไกล

ในกีฬาทุกชนิดที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราครับ

ที่ฝีเท้าดีเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็ฟอร์มนี่ยอดเยี่ยมมาก
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอกันมากกว่าเรื่องของฝีเท้า
เพราะว่าปัญหาดูที่ไหนก็ได้ก็คือเรื่องของหน้าตาที่ปัญหาดูไม่ได้ง่าย
แล้วก็อาจจะหาแรงบันดาลใจนะครับที่จะทำเองก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่า
ถ้าเปิดทีวีมาดูแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแรงจูงใจบางอย่าง
กับ ห้า นักเตะหล่อบอกต่อด้วย
ขอบอกต่อความหล่อของเหล่านักเตะ
นักฟุตซอลหล่อบอกต่อด้วยบ้างนั้น

อันดับที่ห้า

จัดให้น่ารักแบบแพ็คคู่
คนแรกยกให้น้องเตอร์ปานัท

งานในสนามจะโดดเด่นเข้าตาแล้ว

ยังถูกอกถูกใจไม่ยกอีกด้วย
มาคู่กับน้องติวพงศิริ
จากสโมสรบางกอกซิตี้
หนุ่มร่างเล็กหัวใจไม่เล็ก
ใบหน้าหล่อหวานในตากลมโต
รับประกันความน่ารักไม่ยกทุกระดับ
ต้องประทับใจแน่นอน

แชมป์อนุพงศ์ฤทธาพรม

แต่ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่สโมสรไหน

แหม่ก็จะไม่ให้ตามได้ยังไงล่ะคะ
ก็หน้าตาดีเหมือนเกิดที่ดูไบ

ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน

ปกติดีใจมีท่าไหนมั่ง
นำทางโง่เจริญไพศาล

สิงห์เท้าซ้ายจากสโมสรกรมทางหลวง
แม้หน้าตาออกจะ bad boy

พอถึงเวลาโชว์สเต็ปในสนาม

จนแม่ยกอดเอาใจช่วยไม่ได้

ตกเป็นของเจ้าแบงค์จักรินต้นเนียม
หนุ่มหน้ามนต์คนยิ้มหวานรูปร่างกำยำ

จากมหาวิทยาลัยมหิดลอีกด้วย
นอกจากหน้าตาจะกระชากใจแม่ยก
ฝีเท้าก็ถูกอกถูกใจ

เป็นแข้งตัวท็อปสมุทรสาครไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม

ต้องยกให้โอสารวุฒิใจเพชร

หน้าตาก็แซ่บไม่เป็นสองรองใคร
เรียกว่าเข้าขั้นระดับพระเอก

ต่างพร้อมใจให้สิบสิบสิบ

ได้แต่ขอบคุณครับที่ที่ที่โหวต
ก็รู้สึกดีใจดีใจกว่าได้แชมป์ลีกอีก

ต้องมีโอติดอันดับอยู่แล้วนะครับแต่ว่า

แกจะติดอันดับหนึ่งนะโอ้นะโอ้นี่ดีทุกอย่าง

นักฟุตซอลหล่อบอกต่อด้วยแน่นอนว่า
หลายคนอาจจะบอกว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้
ผมดูก็มีเยอะกว่านี้แต่ว่ารสนิยมของทีมงาน

คนนี้นี่คือสุดยอดที่สุดในเลขแรกเดี๋ยวเลข๒
มาดูกันว่าใครจะเป็นนัก
ฟุตซอลหล่อบอกต่อด้วยนะครับพักสักครู่หนึ่ง
ของแข้งนักฟุตซอลเงินแสนกันบ้างครับ